สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สู้กันมายาวนานทำท่าจะลงเอยด้วยดีทั้งคู่
ผมจะได้มีเวลาไปเอาเรื่องอื่นมาพูดคุยกันบ้างเพราะว่าป้วนเปี้ยนอยู่กับสองเรื่องนี้นานแล้วครับ
เรื่องราคายา เมื่อวานที่เอามาเปิดเผยเนี่ย ได้เห็นชัดเลยครับว่า
ยาแต่ละตัวระหว่างราคาต้นทุนที่ออกจากโรงงานผลิต ร้านขายยาเขาขายกันเท่าไหร่
โรงพยาบาลเอกชนเอามาขายเท่าไหร่ โอ้โหเห็นแล้ว ถึงรู้ว่าเอ๊ะ
ทำไมโรงพยาบาลเอกชนถึงรวย รวยเอารวยเอา
เข้าตลาดหลักทรัพย์ยิ่งรวยหนักเข้าไปอีก ก็เพราะว่า
เอายาที่ราคาต้นทุนไม่กี่ตังค์เนี่ย เอามาขายแพงกันเป็นร้อยเท่าพันเท่า
ที่ยกตัวอย่างกันเมื่อวานเช่น ราคาต้นทุนเนี่ยไม่ถึงบาท
เอาไปขายกันยังไง สามสิบสี่สิบบาท หรือราคาที่แพงหน่อยต้นทุนไม่ถึงห้าสิบบาท
เอาไปขายกันหกร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาไปสำรวจมาจาก
ที่จริงสถานที่จริงเลยนะครับ ไม่ได้มโนเอง
ไม่ได้พูดเกินเหตุไม่ได้พูดเกินไปไม่ใช่เลยครับ
ของจริงเลย เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปเจอกับอธิบดีกรมการค้าภายในอีกทีหนึ่ง
คุยกับคุณวิชัยโภชนกิจ ท่านก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนกว่าสามร้อยแห่ง
ที่ส่งราคายามาให้เนี่ย กรมการค้าภายใน
ก็เอาไปใส่ใน คิว อาร์ Code แล้ว ใส่เสร็จก็ส่งให้โรงพยาบาล
โรงพยาบาลต้องเอาไปติดแปะไว้กับสถานที่ที่คนเห็นชัดๆในโรงพยาบาล
ไม่ใช่ไปแปะแปะซ่อนซ่อนไว้ไม่ได้นะ เพื่ออะไร
เพื่อให้ประชาชนที่ใช้บริการเนี่ย ได้ตรวจสอบว่าราคายา
ตรวจสอบได้เดี๋ยวตัวเองเลยส่องเข้าไปแล้วจะขึ้นเลย
แล้วได้ทำ ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ด้วย ในชั้นแรกเนี่ย
กรมการค้าภายใน ทำได้แค่นี้ก่อน คือให้ประชาชนที่มีช่องทางตรวจสอบเนี่ย
สามารถตรวจสอบราคายาด้วยตัวเองได้เปรียบต้นทุนราคายาจากโรงงาน
เปรียบต้นทุนกับร้านขายยาเปรียบกับโรงพยาบาลที่ท่านไปใช้บริการ
นั่นก๊อกแรก ส่วนก๊อกสอง เรื่องว่าพอรู้ราคาต้นทุนแล้วเนี่ย
แล้วจะบังคับให้โรงพยาบาลขายได้ไม่เกินเท่าไหร่
เอากำไรได้ไม่เกินเท่าไหร่อันนี้รออีกก๊อกหนึ่ง
เพราะกรมการค้าภายในเนี่ย กำลังตกลง กับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬา
ให้เอาราคาต้นทุนของยาตัวนั้น กับราคาที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งขาย
แล้วเอามาวิเคราะห์กันซิว่าราคาต้นทุนเท่านี้ โรงพยาบาลควรจะขายได้ไม่เกินเท่าไหร่
โรงพยาบาลถึงจะอยู่ได้ ผู้ ผู้ป่วย คนที่เป็นคนไข้ถึงจะไม่เดือดร้อนเกินไป
อันนี้ต้องใช้เวลาหลายเดือนหน่อยเห็นว่าจะเป็นปี
เพราะต้องเอาตัวทุนต้นทุนราคายาเนี่ยยาเนี่ยมันเป็นร้อยร้อยพันพันนะ
เอาราคาต้นทุน แล้วมาดูซิว่า คุณควรจะขายเท่าไหร่
ให้ตกลงกันตรงพบกันครึ่งทางให้ได้ แล้วหลังจากนั้นกรมก็จะออกประกาศว่านี่
ต่อไปนี้ยาประเภทนี้ต้นทุนแบบนี้ คุณไม่ควรจะขายเกินราคาเท่านี้
ใครขายเกินราคาเท่านี้เท่ากับว่าผิดกฎหมาย นี่ชั้นต่อไปเขาต้องเอากันอย่างนี้
แต่ว่าไอ้ก๊อกสองก๊อกเนี่ยต้องรอหน่อย รอให้เขาไปวิเคราะห์กันให้เสร็จสิ้น
แล้วตกลงร่วมกันแล้วหลังจากนั้น เขาจะประกาศ
อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นตามแนวทางนี้ เรื่องปัญหาราคายาแพงเกินเหตุ
ในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็จะถึงจุดที่เรียกว่า แก้ปัญหาได้
ทีนี้ก็ต้องไปไล่กันดูอีกราคาบริการของแพทย์ราคาของหมอ
หมอไปลาวค่ายทีนึงเท่าไหร่ไปไปเจอกันแป๊บแป๊บพูดจา
วันหนึ่งไม่กี่คำถามโน่นนิดถามนี่หน่อยให้แลบลิ้นปลิ้นตาดู
เหลือกตาดูเอาไฟฉายส่องตาดูส่องคอดู วันหนึ่งเนี่ยคิดเท่าไหร่
เกินไปไหมไอ้ที่ไปลาวไข้แบบนั้นแล้วคิดค่าหมอเท่าไหร่
อันนั้นว่ากันอีกช็อตหนึ่ง ว่ากันอีกช็อตหนึ่ง
เรื่องประเด็นที่สองเรื่องปัญหาสุขภาพเหมือนกัน
เรื่อง ที่เรารู้กันว่าสารพิษที่มันตกค้างในอาหารการกินในพืชผักผลไม้
เรารู้กันมาตั้งนานแล้วว่ามันหนักมากหนักขึ้นทุกวัน
แล้วก็มีข้อมูลเป็นที่ปรากฏชัดว่าไอ้สารพิษตกค้างพวกนี้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ล้างไม่ออก ล้างได้แต่ภายนอก
แต่มันซึมเข้าไปในอาหารการกินซึมเข้าไปในพืชผักผลไม้
จนกระทั่งเขาเรียกกันว่าแผ่นดินไทยเวลานี้
โดยเฉพาะที่เกษตรกรเขาทำมาหากินเป็นแผ่นดินอาบยาพิษไปแล้ว
เขาสู้เรื่องนี้กันมานาน แต่ที่กำลังจะเป็นข่าวดีก็คือว่า
วันก่อนเขาไปพบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์
ซึ่งมาจากพักภูมิใจไทย นี่เธอไปประกาศเลยนะ
รัฐมนตรีคนนี้ ไปประกาศมาหลายที่แล้วว่า
จะสู้ให้มีการแบนสารพิษสามตัว ที่เป็นปัญหาเนี่ย
คือพาราคอต ไกรโฟเซต คลอไฟลิฟอส
สามตัวนี้ที่เกษตรกรใช้กันมาก สามตัวนี้ เคยมีมติไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ให้ใช้ไปอีกสองปี ใช้โดยการควบคุมการซื้อการขาย
ใช้โดยการทำความเข้าใจให้เกษตรกรว่าฉีดยังไงไม่มากเกินไป
ฉีดยังไงถึงจะไม่เป็นอันตรายนี่มติเก่า แต่ว่า
คุณมนัญญาบอกว่าจะทำเรื่องเสนอ ให้ลงมติกันใหม่
เอาเป็นว่า ภายในสิ้นปีนี้แบนคือสั่งนำเข้าไม่ได้
นี่รัฐมนตรีมนัญญาว่าอย่างนั้นนะ หัวหน้าพรรค
คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เห็นด้วย เห็นด้วย บอกว่าจะร่วมกันผลักดันในฐานะรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้แบนสาม สามชนิดเนี่ย
แบนแปลว่าห้ามนำเข้า ภายในสิ้นปีนี้ เอาให้ได้
ไม่ต้องรอถึงสองปีแล้ว ตอนนี้พวกบรรดา เอ็น จี โอ ทั้งหลาย
พวกหมอ พวกคนที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องสาธารณสุข
เขาก็พอใจว่า เออถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย
ถ้าทำอย่างนี้ได้คนก็ปลอดภัยมากขึ้น
แต่ว่า แม่เรื่องนี้ เรื่องนี้ชะล่าใจไม่ได้
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนอกเหนือจากกระทรวงเกษตร
รัฐมนตรีเกษตรนั่นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แต่ว่ามัน มันมีนอกเหนือจาก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเข้าไปอีกกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
คณะกรรมการวัตถุอันตรายนี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ฉะนั้น ถ้าไปผลักดันตรงนั้นไม่ได้
มันก็ดันไม่ทะลุ มันก็ดันไม่ทะลุ อ้าวแล้วจะทำยังไง
แต่ว่าตอนนี้ดูทรงแล้วเนี่ยกระทรวงเกษตรเขาเอาจริง
กระทรวงเกษตรเขาเอาจริงเหลือแต่กระทรวงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
พวกสารพิษพวกนี้จะว่ายังไง และที่สำคัญคือ โอ้โห
มูลค่าการนำเข้า ของสารพิษ สองสาม ตัวเนี่ย ห้างใหญ่
เจ้าสัวคนสำคัญที่เขา เขาเกี่ยวข้องอยู่เนี่ย
เขาบอกมีตัวเลขที่นำเข้ามาเนี่ยปีหนึ่งเกือบแสนล้านนะ
กำไรรายได้ก็เยอะ ฉะนั้นถ้าจะแบนนำเข้าไม่ได้
มันก็จะมีจากอิทธิพลของพ่อค้าใหญ่เหล่านี้ เข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ในการที่จะต่อต้าน ไม่ให้สิ้นปีนี้มีการแบน
อันนี้ก็ต้องจับตาดู ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีแล้วล่ะครับตอนนี้
นายกในเมื่อเช้าไปเปิดงานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง พูดเรื่องสุขภาพของคนในชาติ
ท่านบอกว่าถ้าสุขภาพของคนในชาติไม่ดีมันก็มีผลต่อ ประสิทธิภาพของการพัฒนาคน
และถ้าการพัฒนาคนมีปัญหาคนป่วยย่ำแย่ มันก็จะมีผลต่อการพัฒนาประเทศ
แล้วถ้าคนในประเทศ ป่วยโน่นป่วยนี่ ตกอยู่ท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตราย
สารพัดสารพันเอาแล้ว แล้วมันจะทำให้สุขภาพแข็งแรงได้ยังไง
ต้องเวียนเข้าเวียนออกโรงพยาบาลนี่ยังไม่พูดถึง เรื่อง ที่เขาเอาสารฟอร์มาลีน
มาอาบ มาแช่ อาหารทะเล มีศิลปินดาราที่ไหนไม่รู้ไปกินแล้วปากบวมหน้าเจิงไปหมดเลย
อันนี้คนเจอกันมาเยอะ สารฟอร์มาลีนเนี่ยเขาใช้สำหรับอาบศพ
แล้วทำไมถึงปล่อยให้เอามาแช่กุ้งแช่ปลาแช่ปลาหมึก สารพัดสารพัน
อันนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีแล้วล่ะครับ
ว่าจะเห็นเรื่องนี้เป็นยังไงนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่กระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกกระจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยสองเรื่องนี้
ต่อเนื่องยาวนานแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นบอกว่า
ก็อยากให้เรื่องมันจบสักทีนะฮะอยากให้มีการแก้ไขที่ตรงประเด็นแล้วก็ถูกวิธีนะฮะ ใช่ค่ะ